คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปเห็นเพจสายใหม่ต้องรอดเขาโพสต์ภาพภาพนี้เอาไว้ค่ะเป็นป้ายติดเอาไว้นะคะที่ฉะเชิงเทรานะคะ
ป้ายนี้ติดเอาไว้ว่าขอความกรุณามาซื้อม้าให้เป็นเวลาหน่อยขอบคุณค่ะ
มาซื้อม้า แบบนี้ค่ะ นี่นะ ซื้อม้าไปเลี้ยงเหรอ
คุณผู้ชมเข้าใจว่ายังไงคะ ไปไปมามามันเป็นประเด็นเรื่องของการชี้เป้าเรื่องของยาเสพติด
ว่ามาตรวจสอบหน่อยเถอะเนี่ยเขาขายยาเสพติดกันเนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกยาม้า
ใช่ไงคะ อุ้ยแล้วลายมือสวยเชียว ปัจจุบันก็คือยาบ้านั่นแหละ อืม
ป้ายนี้นะคะติดอยู่แบบนี้ เพจสายใหม่ต้องรอดโพสต์คนก็แชร์ออกไปเยอะมากเลยครับ
คนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันหมายความว่ายังไง ช่วงเช้าวันนี้ผู้กำกับสภ.เออ บางปะกง
สั่งให้ชุดสืบสวนปิดล้อมตรวจค้นเลยค่ะ จับผู้ต้องหาได้สองคน ครับ อืม
นายประสานโรงพึ่งอายุห้าสิบห้าของกลางยาบ้าสี่ร้อยเก้าสิบหกเม็ด
เนี่ยแจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทที่หนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครอง
เพื่อการค้าและแพร่ระบาดในชุมชนนะคะ นางสาวสายชนแก้วเงินอายุสามสิบสาม
อันนี้โดนข้อหาเสพ เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้า ครับ
โดนจับไปสองคนค่ะดำเนินคดีทั้งคู่ ทีเนี้ยแล้วเรื่องของการติดป้าย
ใครติดและติดเพื่ออะไร ทีมข่าวคุยกับคนที่ติดป้ายนะคะ อืม
เขาบอกว่าขอเวลาติดป้ายนี้เอาไว้อีกหน่อยได้ไหม
ยังไม่ปลดนะ ไม่ปลดต่อให้จับผู้ต้องหาได้สองคน
มีของกลางยาบ้าสี่ร้อยกว่าเม็ด มันยังมีม้าอยู่เหรอ?
ขอติดอีกสองวันเพราะอยากให้คนที่มาซื้อยาบ้ารู้ อ่า
ไม่มีขายแล้วนะ คนขายโดนจับไปแล้วนะ
นู่นเอาม้าลงทะเลไปนู่นแล้วนู่น เจ้าหน้าที่มาจับไปหมดแล้วนะ
อ่า ถามต่อนะคะว่าแล้วทำไมถึงเอาป้ายไปติดไว้ล่ะ ครับ
คนที่ติดป้ายบอกว่าก็อยากให้ผู้นำชุมชนมาดูแลตรวจสอบลูกบ้านบ้าง
ไม่ควรปล่อยประละเลย ชาวบ้านรู้แต่ทำไมผู้นำชุมชนไม่รู้ อืม
ชาวบ้านรู้แต่ทำไมตำรวจไม่รู้ว่าเขาขายยาบ้ากันตรงนี้
อ่า ก็เลยติดซะเลยแบบนี้ค่ะนักข่าวเราก็เป็นห่วงคนติดป้ายนะ
ถามว่าแล้วไม่กลัวเหรอติดป้ายแบบเนี้ยอืม
ติดป้ายบอกว่าไม่กลัวจะกลัวทำไมเพราะนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง
นี่คือการทำเพื่อชุมชน ครับ ยาบ้าจะได้หมดไปจากชุมชนสักที
คือบางทีอย่าไปว่าชาวบ้านเขาเลยฮะ
บางทีชาวบ้านก็จะถูกบอกว่าอ้าวแหมชอบไปร้องสื่อจังเลย
ชอบไปลงโซเชียลจังเลยเขาก็ไม่ได้อยากไปแจ้งทั้งนั้นหรอก
ค่ะ แต่มันไม่มีช่องทางไงเขาก็ต้องใช้วิธีนี้นี่แหละ
ถ้าปล่อยไว้เฉยเฉยไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ได้ นี่จุดเริ่มต้นของปัญหานะฮะ